เชิญค่ะ ครับแจ้งข่าวกับแฟนบอลไทยกันหน่อยนะครับ
ที่อยากจะชมเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ
ก็จะมีการขายบัตรเข้าชมที่หน้าสนามนะครับ
สำหรับการขายบัตรจะเปิดเพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ
ที่หน้าสนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมในวันแข่งขัน
ก็คือวันเสาร์ที่สิบตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงนะครับ
จำกัดการซื้อสูงสุดสามใบต่อบัตรประชาชนหนึ่งใบ
และเปิดให้เข้าชมที่สนามนะครับพร้อมกันทุกโซนในเวลา สิบหกนาฬิกา
โดยมีบัตรราคา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อย บาท
แต่จะเปิดให้แฟนบอลเข้าชม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามตามกฎของสบคนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับนักเตะทีมชาติไทยก็มารายงานตัวเข้าแคมป์ช่วงฟีฟ่าเดย์
นำโดยอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาแต่ขาดสิทธิโชคพาโสกองหน้าจากตราด เอฟ ซี ที่เจ็บข้อเท้าขวาจนต้องถอนตัว
ทำให้ตอนนี้เนี่ยเหลือ ยี่สิบเจ็ด คน โดยจะลงฝึกซ้อมทันทีในช่วงเย็นวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
เกมนัดพิเศษระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดพบกับทีมชาติไทย จะถ่ายทอดสดบนช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทั้ง Facebook ไทยรัฐทีวี และก็ไทยรัฐสปอร์ตรวมไปถึง YouTube ของไทยรัฐด้วยนะครับ
ส่วนกรณีการท่าเรือ เอฟ ซี ถูกปรับให้แพ้เมืองทองศูนย์ต่อสองจากเหตุหม้อไฟขออภัยนะครับหม้อแปลงไฟฟ้าที่สนามแพทสเตเดียมระเบิดจนไม่สามารถแข่งขันได้เมื่อวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็เป็นครั้งที่สองที่ถูกปรับแพ้จากเกมที่พบกับโปลิศเทโรเมื่อวันที่สามกันยายนล่าสุดนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกมาแสดงความเห็นใจผ่านทางเพจลุงเนวินโดยเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นและไม่มีใครอยากได้คะแนนจากการท่าเรือแบบนี้
เพราะทุกคะแนนไทยลีกมีค่าไม่ใช่แค่บนตารางคะแนนเท่านั้นนะครับแต่ยังมีความหมายต่อความรู้สึกของแฟนบอลและก็คนทำทีม